คิดฮอดทุกวันอ้ายอยู่ทางนั้นคือกันบ่น้อ
กี่เดือนแล้วจำได้บ่ที่เฮาพ้อกันเทื่อสุดท้าย
เวลาร้องก็เหมือน เหมือนลูกอะรอเรา
ชื่อพัชรี นามสกุลธรรมชัย อายุ สี่สิบเก้า ปี เป็นคนจังหวัดอุดรธานี
ปัจจุบันมาทำงานที่กรุงเทพทำงานเป็นพนักงานนวดค่ะ
รายได้ไม่แน่นอนขึ้นอยู่กับลูกค้าจะมากจะน้อย
ได้เงินเดือนมาก็แบ่งส่งกลับบ้าน
เดือนหนึ่งก็ประมาณสามพันห้า
เพราะต้องเก็บส่วนหนึ่งไว้ใช้หนี้สหกรณ์หนี้ประจำปีค่ะ

ลูกอยู่ที่จังหวัดอุดรธานีค่ะ
เป็นเด็กพิการเขาพิการทางการเคลื่อนไหว

หมอก็บอกเหมือนว่าเด็กสำลักสำลัก

ไปรับมาแล้วพอเขาเริ่มหัดเดิน
เขาเริ่มเดินเป๋จนโต

ทีนี้ก็ต้องกินยากันชักตลอดชีวิต

แต่สองปีหลังเนี่ยเขาเดินไม่ได้เลย
มันเป็นที่ส่วนของสมองรักษาไม่ได้
ก็ดูแลกันไปตามอาการตามสภาพไป
เกิดมาทั้งทีก็ไม่เหมือนคนอื่นเขา

แต่อยากให้เขาได้เดินไปนู่นได้
ไม่ได้อยากมา มาทั้งที่ไม่อยากนั่นแหละ เพราะว่ามันหาตังค์ได้ต้องไปใช้หนี้ต้องส่งให้ลูกกิน
เป็นหนี้สหกรณ์ค่ะตอนแรกก็เพราะความว่าเราอยากจะให้มันมีเพิ่มขึ้นก็เอามาค้าขาย
ขายไปมันก็หมดไปขายไปก็หมดไปมันไม่ได้อย่างที่เราอยากได้
เป็นหนี้สามแสนห้าค่ะแต่ตอนนี้ส่งไปแล้วสองปี เหลือสองแสนหนึ่งหมื่นค่ะ
ก็สู้ สู้เพื่อลูกคิดถึงลูกก็บอกว่าอืม แม่จะรีบ เก็บเงินแล้วกลับบ้าน
แต่คิดถึงมากๆก็กลับก่อนนะคะ รอให้หมดนี่เลยคงไม่ได้กลับบ้านหาลูกหรอก
เหมือนนัด นัดบางทีถ้าลางานไม่ได้หรือว่าตังค์ไม่พอก็ไม่ได้กลับ
ก็ปัดไปเรื่อย ไปวันเดียวก็กลับ ขอให้ได้กลับ
ที่รีบมาก็ไม่ใช่เพราะอะไรก็รีบรีบมาทำงานเพื่อจะได้หมดหนี้นี่แหละ
ถ้าใช้หนี้หมดจะกลับบ้านไปอยู่กับลูกสงสารลูก
ที่ได้อยู่กับเขาดูว่าเขาได้กินอะไร
เรากินอะไรเขาก็จะได้กินด้วย ทุกวันนี้ลูกเหงา
คิดถึงเราเหมือนที่เราคิดถึงเขานั่นแหละ
ตาน ดูแม่อยู่ไหมลูก ตอนนี้แม่อยู่กรุงเทพ
แม่คิดถึงตานทุกวันเลย แม่รักลูกเสมอ
ไม่ได้ว่ามานี่อยากทิ้ง มาเพราะมาหางานทำหาเงิน

แค่ไม่มีหนี้ถึงจะจนแม่ก็จะอยู่กับลูก
มีอะไรก็กินกันไป แม่รักตานนะ
สองขาคู่นี้ที่มันเคยเดินเคียงอาย
สองแก้มที่เคยมอบให้
ติดตามเรื่องราวของนักสู้ชีวิตได้ในรายการ

วันเสาร์อาทิตย์เวลา สิบแปดนาฬิกายี่สิบนาที
ทางไทยรัฐทีวีช่อง สามสิบสอง ดูไทยรัฐทีวี เปิดช่อง สามสิบ